ตามภารกิจหมอปลากันหน่อยช่วงนี้ไปที่ไหนก็อาการมาตลอดเลยนะ
อย่างภารกิจล่าสุดที่เพชรบุรีหมอปลาจะไปช่วยกับคุณตาท่านหนึ่ง
ตอนเดินเข้าบ้านอาการหมอปลาเป็นแบบนี้เลยครับค่ะ
อาการหมอปลาเป็นอย่างนี้เลยโอ้ ผมแย่ผมแย่ผมแย่ ขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังทานข้าวอยู่นะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ละกันทันทีที่หมอป่ามือปราบสัมภเวสีไปถึงเตียงของลุงเชิญ
อายุห้าสิบห้าปีที่ ตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
อาการแบบนี้พออืดพออมจะอ้วก นั่นคือหมอปลาสัมผัสเรื่องราวสิ่งลี้ลับสัมภเวสีได้
หมอปลาบอกเลยนะบอกลุงเชิญเปิดแผลที่ท้องให้ดูหน่อย
โอ้โหพอเปิดมาเท่านั้นแหละกลิ่นเหม็นคละคลุ้งเลย
เขาบอกว่ากลิ่นเหม็นเนี่ยมันหนักนะหนักกว่าเมื่อวานที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกนะ
ทีมข่าวบอกลงไปพื้นที่วันก่อนยังไม่ค่อยได้กลิ่นแต่หมอปลาไปถึงเปิดแผลดูโอ้โหกลิ่นมาอึบเลย
แล้วหมอปลาบอกว่านี่ลุงเชิญถ้าอยากจะให้หมอปลาทำพิธีแล้วก็มีโอกาสนะ
ไม่ได้ว่ามีโอกาสหายนะ ไอ้หายหายแน่แต่มีโอกาสอะไร โอกาสเสียชีวิต ยังไงที่จะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปลองฟังช่วงเวลานั้นหน่อยครับ อุ๊ย
อยู่ที่ตาตัดสินใจนะ ผมสามารถช่วยให้ตาเนี่ย ไม่ทรมานไม่ทุรนทุราย
ไม่เจ็บไม่ปวดตานอนหลับกินข้าวกินปลาได้ปกติ
แต่ห้าสิบห้าสิบตาอาจจะตายถ้าร่างกายตาไม่ไหว
ถ้าร่างกายตาไหว ตารอด แต่ถ้าร่างกายตาไม่ไหว ตาไม่รอด

นึกภาพดูนะเนี่ยเมียเขาก็อยู่ตรงนั้นร้องไห้เลยนะ

ลุงเชิญว่ายังไงลุงเชิญบอกแบบนี้ไม่เอาหรอกปฏิเสธบอกเลย
ไม่เอาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยไม่มีใครช่วยเขาได้เลย
ร้องไห้ด้วยรู้สึกน้อยใจด้วยคือ ถ้าให้หมอปลาช่วยอะ โอ้
โอกาสเขาจะตายเป็นไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นใครก็ต้องรู้สึกก่อนเลยนะว่ากลัวใช่ไหมล่ะ
เอาอย่างนี้ละกันสักพักก็มีการพูดคุยปรึกษากัน
แล้วก็ได้ทำการเชิญคนที่ลุงเชิญแกเนี่ยเคารพนับถือมาพูดคุยเพื่อปรับอารมณ์

พอได้ยินได้ฟังแบบนี้ตอนแรกมันช็อกนะเป็นใครก็ช็อกในเมียเขา
ยืนร้องไห้แบบนี้เลยอะหมอปลานะครับบอกเมียบอกว่าอะ
เมียลุงเชิญมาตรงนี้นะเอางี้ละกัน
ถ้าจะทำพิธีสุดท้ายจะต้องมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นโอเคไหม
ตัวของเมียลุงเชิญบอกโอเคโอเคสุดท้ายก็ต้องมาทำพิธีในการกราบเท้า
แล้วขอเข้ามาขออโหสิกรรมกันก่อน
และเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยหมอปลาให้พี่น้ำฟ้านำสายสิญจน์ไปผูกรอบศีรษะของลุงเชิญแล้วจุดธูปสวดคาถา
จากนั้นใช้มีดหมอสัมผัสไปที่ศีรษะของลุงเชิญแล้วก็หมอปลาได้บริกรรมคาถาอยู่ประมาณสักห้านาที
ทำน้ำมนต์ต่อเลยแล้วปะพรมน้ำมนต์รอบเตียงด้วยนะ
ไอ้ตอนพรมน้ำมนต์ใส่ตัวลุงเชิญเนี่ยลุงเชิญอาการนิ่งฮะ
เหมือนแบบว่าไม่ได้รู้สึกร้อนหรือหนาวหรือโวยวายเหมือนอาการก่อนหน้านี้
แล้วก็ให้เมียลุงเชิญนำน้ำมนต์ที่เหลือเนี่ยไปรดน้ำรอบบ้านเลย
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งให้ลุงเชิญดื่มเข้าไปด้วยนะครับ
หมอปลาบอกว่าผู้ป่วยน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่วัน
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาบอกแล้วทำพิธีผูกวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย
เพื่อให้วิญญาณเนี่ยได้กลับไปสู่พบภูมินะแต่ไม่ใช่ไปเกิดใหม่
เพราะว่าวิญญาณที่มารบกวนลุงเชิญเนี่ยทำกรรมเอาไว้
ต้องไปรับกรรมก่อนก่อนที่จะไปผุดไปเกิด
แล้วสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยพิธีกรรมที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เพื่อไม่ให้เหล่าบรรดาวิญญาณทั้งหลายมารบกวนลุงเชิญ
เพราะลุงเชิญอยู่ในช่วงที่ดวงตกหมอปลาว่าอย่างนั้น
ดวงตกแล้ววิญญาณสัมภเวษีมันชอบมารบกวนไง
แล้วเรื่องของทางเมียลุงเชิญล่ะว่ายังไงบ้าง
ลุงเชิญบอกว่าทำใจไว้แล้วแม้ไม่อยากให้สามีจากไป
แต่ก็ยังดีกว่าที่ต้องเห็นเขาทุกข์ทรมาน ค่ะ
เตียงอยู่ลักษณะแบบนี้แล้วให้หมอมารักษาแล้ว
อันนี้เอาจริงนะปรึกษากับการแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
ไม่หายก็ต้องรักษาทางใจกันไปด้วย

แต่ยังไงซะดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ค่ะ